สุดมีข่าวเศร้านะคะกับคณะหมอลำแสงทองฟินแลนด์นะคะ
คือช่วงนี้เนี่ยปลายปีมันก็จะเป็นงานแบบรื่นเริงใช่ไหมคะ

ตีสองเสร็จปุ๊บต้องตีรถกลับเข้ากรุงเทพเลยทันที

แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะคนขับคิดว่าก็คงจะเหนื่อยด้วยนะคะ
น่าจะหลับในพุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วง

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ถนนหมายเลขสิบสองนะคะ
ปากทางเข้าบ้านปากช่องตำบลคำนาดี

คือเป็นรถขนอุปกรณ์ชุดการแสดงและเครื่องดนตรีของคณะหมอลำแสงทองฟินแลนด์นะคะ
หลายคนก็จะรู้จักเพราะว่านักร้องสองคนเนี่ยก็คือ
คุณแพรวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
หลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูนะคะ
ก็พบว่ารถพ่วงตัวพ่วงได้รับความเสียหายเล็กน้อย
แต่กระบะหกล้อที่เป็นรถขนอุปกรณ์ชุดการแสดงอะค่ะ

แล้วคนขับนั่นนะคะที่มัดผ้าอยู่ข้างเห็นใช่ไหมคะ

ชื่อนายกลทองนะคะอายุสิบแปดปีเท่านั้นเอง
แล้วก็มีได้รับคนได้รับบาดเจ็บอีกคนนึงด้วยค่ะ
ซึ่งกู้ภัยก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลโพนทองนะคะ
ในหนึ่งลิงดอนคนขับรถบรรทุกพ่วงเขาเล่าบอกว่า
กำลังขับรถจะไปส่งไม้ที่อำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสิน
อยู่รถกระบะหกล้อที่วิ่งตามหลังมาเนี่ย
ก็พุ่งชนท้ายดังโครมเลย

เพราะพอลงไปคุยกับคนอื่นในรถนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยเพิ่งเลิกการแสดงไปเมื่อตอนตี๒
ที่ตลาดคลองถมที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
แล้วคณะเนี่ยก็ตีรถเดินทางต่อเข้ากรุงเทพเพื่อเตรียมทำการแสดงต่อคืนนี้
แต่สุดท้ายแล้วก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุเศร้าแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นพอเข้าไปดูที่เพจหมอลำแพรวแสงทองนะคะ
ก็มีการโพสต์ภาพรถเครื่องดนตรีที่ประสบอุบัติเหตุ

หมดแรงมันเกิดขึ้นอีกแล้ว
ครั้งนี้หนักบีบหัวใจเหลือเกิน
เสียใจมากทำไมต้องมาเกิดเหตุแบบนี้ด้วย
แขนขาอ่อนแรงจนอยากเลิกเดินสายแล้ว

แล้วก็มีการโพสต์กำหนดการแสดงในวันนี้
แล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนเพลงด้วยนะคะ
ก็คงเป็นความรู้สึกที่ขึ้นแสดงด้วยความรักและก็อาลัยนะฮะ

เพราะว่าหนึ่งในทีมงานต้องมาด่วนจากไปแบบนี้